ขยับมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องนี้ที่จันทบุรีวันวันหาแต่เรื่อง
เป็นกลุ่มวัยรุ่นสองพวก ยกพวกไปตะลุมบอลกันต่อยเตะตีกันที่บริเวณหน้าร้านโรงเรียน ฮะ
ไม่พอไม่จบคู่กรณีบาดเจ็บมารักษาตัวที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
ฝั่งคนก่อเหตุยกพวกมอเตอร์ไซค์กว่าเก้าคันตามมาต่อยเขาถึงหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเลย
วงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนลองดูค่ะ
มีใครขอแค่ใครสิใครจะจะรับพลังหลักสู้บีมั้ย
นี่พี่คิ๊งดูสิฮะเสถานที่วราชการ
คือทำไมไปตีในโรงพยาบาลอะน่ะ
เนี่ยพี่คิงดูสิสถานที่ราชการ คือทำไมไป
โรงพยาบาลโรงเรียนตีกันขนาดนี้ถัดไปชาวเน็ตบอกว่าอาจจะเหลือแค่โลงศพนะคะ
คือเหตุการณ์แบบนี้คือมันเกิดขึ้นตั้งแต่หน้าโรงเรียน
แล้วก็ต่อยตีกันมาจนถึงหน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลขลุงจังหวัดจันทบุรี
ทีนี้กล้องวงจรปิดแต่ละมุมเลยค่ะตั้งแต่ด้านหน้าโรงพยาบาล
ด้านหน้าห้องฉุกเฉินลามมาจนถึงจุดคัดแยกผู้ป่วยบริเวณหน้าห้องฉุกเฉิน
จับภาพนาทีเกิดเหตุได้อย่างชัดเจนทีนี้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้มันต่อเนื่องนะ
อย่างที่ชมพู่บอกไปเป็นคู่กรณีวิวาดกันแล้วก็นำมาสู่การวิวาทะวิวาดกัน
จนถึงแบบโอ้โหต่อยกันที่หน้าโรงพยาบาลคือตั้งแต่โรงเรียน
ต่อเนื่องมาถึงหน้าโรงพยาบาลแบบนี้จนกลายเป็นแบบยกพวกมาสมทบกัน
มีการด่าทอตะโกนโหวกเหวกโวยวายไม่เกรงใจคุณหมอหรือพยาบาลเลย
ส่วนนี้วงจรปิดที่ว่าก่อนมาถึงหน้าห้องฉุกเฉินขี่มอเตอร์ไซค์เก้าคันมาจอดเรียงกันอย่างสวยงาม
แล้ววิ่งยกพวกกันมารุมตีกันแบบนี้ค่ะ ตรง จุดที่วงแดง พลิกอีกแล้วดูสิโอ้นี่ ตัดมา อืมโอ้โฮ
คือเขากล่าวว่าตีเสร็จปั๊บเลือดอาบหัวแตกปั๊บก็คือรักษาเลยเหรอ?
อะไรแบบนั้นแล้วจริงแล้วคนโดนตีก็เลือดอาบเดินเข้าห้องฉุกเฉินต่อด้วยนะคะ

ถูกต้องแล้วไม่เกรงใจคนป่วยหรือว่าญาติผู้ป่วยในโรงพยาบาลกันเลยอะ
วงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจน
วัยรุ่นเบ็ดเสร็จที่ก่อเหตุก็สักประมาณยี่สิบคนได้นะคะ
รัวหมัดใส่กันไม่ยั้งชุลมุนวุ่นวายโอ้โหไม่รู้ว่ามีอาวุธด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าวงจรปิดตอนนี้ยังไม่ได้เห็นอาวุธแต่ที่แน่ๆคือสาวหมัดใส่กันไม่ยั้งเลย
หลังเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมรู้ไหมคะช่วงจังหวะที่มีการชุลมุนกัน
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็ต้องมีการปิดประตูห้องฉุกเฉินเอาไว้
ป้องกันเหตุป้องกันความเสียหาย
เพราะว่ากลุ่มคู่กรณีเนี่ยก็เหมือนกับบางช่วงบางตอนก็จะเดินเข้าไปในโรงพยาบาลด้วยไหม
อะไรแบบนี้ส่วนวงจรปิดมุมนี้ที่เห็นเนี่ยนะคะ
คือคนที่โดนทำร้ายเขาจะเดินเลือดอาบเดินตามเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเพื่อเข้าไปปฐมพยาบาลในห้องฉุกเฉิน
หลังจากที่โดนทำร้ายจนสะบัดสะบอม หลังจากนั้นก็พบแพทย์ต่อแล้วก็รักษาพยาบาล
ส่วนกลุ่มคนก่อเหตุที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเก้าคันสาแก่ใจแล้วลงมือก่อเหตุทำร้ายเขาเสร็จ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์บึ้นออกจากโรงพยาบาลไปเลยอะโดยไม่สนใจอะไรเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะทางโรงพยาบาลก็มีการนำหลักฐานวงจรปิดทั้งหมดทุกตัว
จับภาพจับใบหน้าจับป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ชัดเจนแบบนี้
เข้าลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อหวังจะตามตัวคนก่อเหตุมา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย ทีนี้ด้านฝากฝั่งของผู้อำนวยการ
โรงพยาบาลนายแพทย์พรหมินทร์ท่านบอกแบบนี้ค่ะท่านบอกว่าตอนนี้
มาดำเนินคดีสักทีเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่อุกอาจมาก
ผอ.โรงพยาบาลเองก็รับไม่ได้ที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะความคืบหน้าวันนี้นะคะได้มีการสอบถามไปยัง
พันตำรวจเอกเศรษฐพงศ์สุประเพียรเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจ
ภูธรขลุงนั่นแหละค่ะท่านบอกว่าตอนนี้นะสั่งเร่งนักสืบมือดีลงพื้นที่แล้วแหละ
หวังว่าจะตามกลุ่มวัยรุ่นมาให้เร็วที่สุดเพราะว่าเป็นการกระทำที่ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
แล้วก็เห็นบอกว่าทราบชื่อคนก่อเหตุแล้วอยู่ระหว่างการเรียกตัวมาสอบสวน
ยังไม่มีการออกหมายจับแต่อย่างใดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าสอบปากคำพยานหลักฐาน
ชี้ชัดว่ามีความผิดก็คงจะออกหมายจับต่อไปด้วย
ส่วนต้นสายปลายเหตุปมขัดแย้งทั้งนี้คาดว่ามีการนัดเคลียร์ใจกันเรื่องผู้หญิง
เรื่องผู้หญิงค่ะตกลงกันไม่ได้ก็เลยชกต่อยกันวิวาดกันจนโอ้โหตั้งแต่หน้าโรงเรียน
จนถึงหน้าโรงพยาบาลและเห็นบอกว่าเป็นเยาวชนทั้งสองฝ่ายด้วย
ติดคุกติดตารางไปหมดอนาคตพ่อแม่ก็เสียใจเหมือนกันนะ
คือรักและห่วงแต่ผู้หญิงแหละครับแล้วพ่อและแม่ล่ะถูกไหมฮะ
แล้วพอคุณมาทำแบบนี้ผู้หญิงเขายังจะสนใจพวกคุณอยู่ไหมล่ะ